หน่อยและคนที่เชื่อถึงผลแหลบน้ำในตาของร่างของคุณตังโมนะคะ
ที่จะทำให้คดีนี้พลิกเป็นเรื่องของการฆาตกรรมได้
คือทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะเพราะว่ามีการนำเรื่องนี้เนี่ย
ไปสอบถามกับอาจารย์หมอนิติเวศคนดังค่ะจากมสว.
ก็คือหมอหมูนั่นเองมีการมีบทสนทนาที่เปิดเผยออกมา
ตอนพูดคุยกันหมอหมูพูดหลายอย่างที่น่าสนใจ
รวมถึงก้อนเลือดอะไรบางอย่างด้วย
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงตอนเขาพูดคุยกันค่ะ
พี่หมูผลผลในตาของศพมันบอกอะไรได้บ้างอะพี่หมู
ผลน้ำในตาผลลูกตาของศพมันบอกอะไรได้บ้าง

เห็นมันมีเพจปล่อยข่าวบอกออกมาว่าผลในลูกตาเนี่ย

คือมันก็ตรวจเหมือนกับตรวจปัสสาวะตรวจอื่นนี่แหละ
เพียงแต่ว่าน้ำในลูกตาเนี่ยมันมีข้อดีกว่า

ก็จะเป็นตรวจเรื่องแอลกอฮอล์ น้ำในตา อ๋อ

อาจารย์ผู้ใหญ่แล้วแกเกษียณแล้วแกก็โทรมา
แกบอกว่าเนี่ยแกแปลกใจว่าทำไมสื่อไม่เล่นประเด็นนี้
อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยแกมีให้สัมภาษณ์สื่อ
แล้วแกพูดชัดเจนอยู่ประโยคนึง
แกบอกว่ามันมีคอตเลือด
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเลือดนะ
เป็นก้อนเลือดเนี่ยติดอยู่ที่บาดแผล

ใช่ไหมก็อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ลามา

เป็นไปได้ไหมที่ลงไปในน้ำอะ
แล้วถ้าเลือดมันออกเยอะๆอะมันก็กลายเป็นมี clotted ได้แกบอกไม่ได้
คือถ้ามันลงไปในน้ำแล้วเกิดบาดแผลเนี่ยเลือดมันก็ไหลออกหมดอะมันไม่เป็นก้อนหรอก อ่าเนี่ยคุณผู้ชมคะนี่คือคลิปนะที่ทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะเจ้าของเพจทนายคู่ใจอัดไว้ขณะพูดคุยกับหมอหมูหรือรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะคะซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาค่ะ
วิทยาลัยศรีนครินทร์นะคะธรวิโรธซึ่งมีการพูดคุยกันเรื่องถึงน้ำในตา ว่าเป็นการหาอะไรสามารถพลิกเป็นคดีฆาตกรรมได้หรือไม่หมอหมูเองก็บอกว่า
คิดว่าผลตรวจน้ำในตาไม่น่าจะพลิกเป็นคดีฆาตกรรมได้นะ
แต่บังเอิญหมอหมูบอกแบบนี้ว่า
มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์หมอผู้ใหญ่ที่เชี่ยวชาญด้านเลือด

คืออาจารย์หมอคนนี้ก็ให้ความเห็นไว้ในเรื่อง

อันนี้ ดูผิด ปกติค่ะมันมี ผมถาม ว่าสองอย่างเนี่ย
ก้อนเลือดที่บาดแผลเนื่องจากเลือดไม่สามารถแข็งตัวในน้ำได้

หมายความว่าถ้ามีบาดแผลอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นก้อนเลือด
ฉะนั้นอาจจะต้องมีบาดแผลมาก่อนตกน้ำหรือไม่

เพราะเลือดเนี่ยกว่าจะจับตัวแข็งเป็นก้อนมันก็ต้องใช้เวลานะคะ
แล้วก็ยังมีการระบุด้วยถึงคุณหมอพรทิพย์ว่า
เป็นคนพูดเรื่องนี้อ้าวเป็นยังไงล่ะ
แล้วทำไมไปอ้างอิงถึงหมอพรทิพย์แล้วหมอพรทิพย์พูดจริงหรือเปล่า

เฟซบุ๊คของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
โพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อคืนมีคนส่งคลิปนี้มาให้ดู
อันนั้นคือคลิปที่เนี่ยค่ะทนายรณรงค์คุยกับหมอหมูมาให้ดูเนี่ยนะคะ
ก็เลยงงว่าเอามาจากไหนพูดเป็นตุเป็นตะ
อันนี้คุณหมอพรทิพย์โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเบื้องต้นไม่ได้พูดอะไรกับใครเช่นในคลิปเลย
รู้จักเกมกระซิบไหมคนแรกฟังแล้วส่งต่อแบบจำได้ไม่หมด
วกกับความเข้าใจของตัวเองบวกข้อมูลที่มั่วเติม
ส่งไปเป็นทอดมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
คุณหมอที่ถูกคุยทางโทรศัพท์โทรมาคุยด้วยว่าเขาไม่ได้พูด

รู้ดีว่าทุกคนอยากให้ความจริงปรากฏแต่ว่าต้องไม่ทำลายหรือทำร้ายคนอื่น
แล้วก็ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะใครทำอะไรย่อมได้เช่นนั้น
ฝากถึงทุกคนที่พาดพิงกรุณาทบทวนด้วย
ทีนี้เพื่อให้สิ้นสงสัยทีมข่าวไทยรัฐทีวีแค่อ่านโพสต์ยังไม่พอ
ก็ต้องโทรศัพท์ไปสอบถามคุณหมอขอสั้นเข้าใจง่ายให้ชัดเจนเลยนะคะ

อย่างแรกเลยก็คือในวันก่อนได้อธิบายให้ฟังว่า
แพทย์ของสถาบันนิติเวชได้พยายามตรวจ
เพื่อจะพิสูจน์ได้ว่ามันมีการปัสสาวะท้ายเรือไหม
เพราะฉะนั้นนั่นเป็นการตรวจของคุณหมอนิติเวศ
ที่จะตรวจหาสารในปัสสาวะคือยูเรียที่บนแผ่นผ้าอนามัย
ซึ่งก็ไม่พบแต่ไม่ได้แปลว่าจะมีหรือไม่มีค่ะ
เป็นการแจ้งให้เห็นว่าคุณหมอนิติเวชของสถาบันนิติเวชได้ทำเรียบร้อย
ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องมีคนเอาไปพูดว่า
บาดแผลที่เห็นเป็นฆาตกรรมไม่ฆาตกรรมอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะนะคะเป็นการที่บอกเฉยว่า
เรื่องศพเนี่ยมันยังไม่จบมันมีบาดแผลหลายแห่ง
ที่จำเป็นจะต้องไปหาวัตถุพยานมาเทียบ
ค่ะ รวมทั้งเลือดในลูกตา ก็เป็นการฟังแล้วคงจะผิดมั้ง
มันเป็นการบอกให้ฟังว่าคุณหมอนิติเวศได้ตรวจ หาแอลกอฮอล์ในลูกตา
แล้วพบว่ามันมีปริมาณ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงค่ะ

นี่แหละคือฟังจากปากเลยละกันไม่ต้องฟังจากอันอื่นนะคะ
พี่ปอเราก็เพิ่งทราบนะคะเนี่ยพอเราได้ยินคุณหมอพรทิพย์พูด

คุณหมอก็สรุปประเด็นมาแบบนี้ว่ามันมีเรื่องของการตีความหมายผิดนี่แหละค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้เข้าใจกันไปแบบผิด
แล้วก็เหมือนกับเป็นการคือเหมือนกับมีการตัดต่อคำพูดด้วยนะ
ก็เลยพอเอาไปพูดกันต่อความหมายมันก็ผิดเพี้ยนล่ะค่ะ
ก็สรุปตามที่คุณหมอบอกแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สรุปแล้วเนี่ยวันแถลงผลชนสูตรครั้งที่สอง
หมอพรทิพย์ได้พูดอะไรไปบ้าง

ไปเอาแฟมภาพณวันนั้นที่มีการแถลงมา
ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งค่ะ
บันนิติวิทยาศาสตร์เป็นผู้เห็นศพคนแรก ลูกตาปกติ ไม่มีบาดแผลไม่มีลักษณะการเน่า
ไม่เท่ากันสองซีกนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีความเปลี่ยนแปลงหลังตายของศพที่ขึ้นจากน้ำและมันไปค้างอยู่ที่โรงพักก่อนจะไป
ติเวชและภาพที่หลุดมันเป็นภาพที่อยู่ในรถ มันก็เลยเกิดความเข้าใจผิด ถัดมาก็คือเรื่องของ บาดแผลที่ขา
ซึ่งบาดแผลที่ขาเราคงทำอะไรใหม่ไม่ได้
แต่ว่าการมา ร่วมกันดูในครั้งนี้
ทำให้เราเห็นซึ่งมันก็เห็นมาแล้วจากสถาบันนิติเวช
แต่เห็นความชัดของบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
ซึ่งตรงนี้คงจะต้องให้พนักงานสอบสวน
คุยกับคุณหมอคณะกรรมการชุดนี้กับนิติเวช
เพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบว่ามันเกิดจากอะไร

มีความมีลักษณะเฉพาะนะคะที่จะบอกได้ว่าน่าจะโดนอะไรมาประมาณนั้นนะคะ
ไม่มีฟันหักที่เกิดจากการกระแทก
ไม่มีบาดแผลและรอยช้ำใด ๆ ในช่องปากและใบหน้า

เอามาให้คุณผู้ชมได้ฟังได้กระจ่างกันอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้คุณผู้ชมลองวิเคราะห์จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ

สังเกตเลยนะไม่มีประโยชน์ไหนที่บอกว่าคดีมันจะพลิก

แล้วก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องของคอดเลือดหรือก้อนเลือด

เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เสพข่าวแบบมีสตินะคะ
แล้วก็ดูข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะ
มีการพูดในคลิปก็มีการเอ่ยถึงหมอพรทิพย์ ค่ะ
ล่าสุดเพจทนายคู่ใจของทนายรณรงค์โพสต์ข้อความแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
บอกแบบนี้ว่าคุณหมอพรทิพย์ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่าท่านไม่ได้พูด
รณรงค์ขอตบปากตัวเองสามครั้งจริงๆที่ได้ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนมาอธิบาย
วันหน้ามีโอกาสอยากจะขอสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สักครั้งครับ
ติดแฮชแท็กโพสต์ไปตบปากตัวเองไป อ่า

ก็นี่แหละก็คือยอมรับว่าอาจจะมีการอ้างอิงอะไรผิดพลาดกันนะคะ
นี่แหละต้องดูไทยรัฐทันข่าวถึงจะได้รู้นะคะว่าเนี่ยข่าวที่ถูกต้องเนี่ยมันคือเป็นแบบนี้นี่เอง
เพราะเราต้องตรวจสอบหลาย ๆ ด้านให้คุณผู้ชมแล้วด้วยนะคะ ส่วน